เมื่อวานนี้ตอนเช้านะฮะไปเจอ หนุ่มคนหนึ่งคือนายจักรพรรดิกลั่นสุวรรณอายุยี่สิบปีเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตที่ร้านคาแคร์ที่นครศรีธรรมราช ค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านลูกหมูคาแคร์
เจ้าของร้านนี่ชื่อเล่นชื่อลูกหมู ซึ่งเขาหายไป
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนวันก่อนตอนค่ำนี่คือลูกหมูนะฮะ
เจ้าของร้านลูกหมูคาแคร์นะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ที่พื้นที่ของสพสิงหานครเหมือนกับเขานั่งดื่มกินอะไรอยู่กับลูกจ้างในร้านด้วย
ก็คือผู้ตายนี่แหละที่ชื่อจักรพรรดิอายุยี่สิบปี
แล้วมีปากเสียงอะไรกันไม่รู้ อาจจะเป็นเรื่องของการทวงเงินค่าแรงหรือเปล่า
มีเสียงปืนดังขึ้นนี่ฮะทีแรกชาวบ้านก็ไม่ได้เอกใจอะไรไม่รู้ว่าเอ๊ะเสียงอะไรยังไงกัน
จนกระทั่งตอนเช้ามาเนี่ยก็มาเจอจักรพรรดิถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
แต่เจ้าของร้านเนี่ยหายไปไม่อยู่ที่ร้าน
ตำรวจก็เลยคาดว่าคนก่อเหตุก็คือเจ้าของร้านนี่แหละชื่อจริงชื่อนายวีรพฤษขุนทอง
ชื่อเล่นชื่อลูกหมูอายุสามสิบปีเป็นเจ้าของร้านนี่นะฮะ
คือคนที่เสียชีวิตจักรพรรดิกลั่นสุวรรณอายุยี่สิบปีเนี่ย เขาเรียนอยู่ปวชสามนะฮะ
นี่น้องจักรนะครับที่เสียชีวิตแม่เมื่อวานตอนเช้ามาเจอศพลูกชายนี่ร้องไห้
หลังจากมีคนแจ้งข่าว แม่บอกลูกชาย มารับจ้าง
เป็นพนักงานล้างรถที่คาแคร์แห่งนี้พอเรียนเสร็จขี่จักรยานยนต์มาสิบกว่ากิโล
นะเพื่อหารายได้พิเศษ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมาถูกยิงตายได้ยังไง
เจ้าของร้านก็หายไปไหนก็ไม่รู้ล่าสุดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นายวีรพฤษหรือว่าลูกหมูนะเจ้าของร้านลูกหมูคาแคร์
มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงสายวันนี้นะ นี่คือเมื่อวานเนี่ยตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับเลยนะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเลยนะของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ให้ญาติพามามอบตัวกับพลตมตรีสมชายซื่อต่อตระกูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
มามอบตัวที่สพสิงหานครเจ้าของพื้นที่
พร้อมกับปืนขนาดสิบเอ็ดมม ไม่มีทะเบียนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนอีกสิบสองนัด
เพราะร่องรอยแล้วก็กระสุนที่อยู่ในศพของนายจักรพรรดิหรือว่าน้องจักรเนี่ยมันคือสิบเอ็ดมม.
แล้วก็รถกระบะอีซูซูสี่ประตูสีขาวที่ขับหลบหนีไปด้วย
คือความจริงรถคันนี้ตำรวจไปยึดได้ที่บ้านแม่ของในลูกหมูนะฮะ
อยู่ห่างจากคาแคร์ของเขาเนี่ยสักสิบกิโลเมตร ค่ะ
แต่ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
แล้วก็ ยังไม่ยอมให้การอะไรเพิ่มเติม
บอกแค่ว่าทนแรงกดดันของตำรวจไม่ไหวกลัวจะถูกวิสามัน
ก็เลยติดต่อให้ญาติพามามอบตัวเพื่อสู้คดี
ทีนี้ยิงไม่ยิงอย่างไรก็ต้องสู้คดีกันต่อไปเพราะเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ยิง
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ
แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนในพื้นที่ที่เป็นเจ้าของคดี
แจ้งข้อหานักสามข้อหาตอนนี้คือฆ่าผู้อื่นนะฮะ
แล้วก็เรื่องของมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตไม่มีเหตุจำเป็น
ลองฟังทางผู้การนครศรีธรรมราชหน่อยนะครับเกี่ยวกับคดีนี้
ผู้ต้องหา ให้การ ยังไงบ้างครับ ผู้หาเนี่ยเขายังให้การแบบภาคเศษอยู่ครับยังให้ขอให้การชั้นศาลนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวกันนะครับสาเหตุนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวกัน เนื่องจากคนตายเป็นลูกน้องของเขาเป็นลูกจ้าง ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะครับท่าน ครับ แล้วมันมี มันมีพยานอีกคนหนึ่งที่ลูกน้องเขาอะครับตอน นี้ไม่ทราบ ครับพยานให้การเราได้สอบปากคำเรียบร้อยครับ
ที่ร้านเนี่ยตอนค่ำเนี่ยอยู่กันสามคนนะ

มีน้องจักรผู้ตายแล้วก็มีคนในร้านอีกคนนึง
ซึ่งตำรวจบอกว่าคนในร้านคนนี้นี่แหละเป็นพยานยืนยันว่า
เจ้าของร้านยิงจักรตาย
ก็นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้เจ้าของร้านก็มา
มอบตัวแต่เขาปฏิเสธนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ต้องหาปฏิเสธ
ก็ไม่ต้องทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ญาติรับศพของ
ผู้ตายเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านนะครับบ้านอยู่ที่หมู่หกตำบลนาหมอบุญ
อำเภอจุลาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

ถานที่ตั้งศพของน้องจักร ยังเรียน ค่ะ
เลยปวชปวชสาม ขี่จักรยานยนต์จากบ้านไปสิบกิโลเมตรคุณเขียนมาสอน ไปทำงานร้านคา
สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับมีกับมีปัญหากับเจ้าของร้าน
รู้สึกจะเรื่องทวงเงินค่าแรงหรืออะไรยังไงนี่แหละ
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยยิงจักรตาย

ก็สู้คดีกันไปแต่โอ้โหเนี่ย

ตอนอายุยี่สิบอย่างนี้เหรอ วันนี้เพื่อน
ก็มาร่วมแสดงความอาลัยกันนะครับ ที่บ้านจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพ สิบวันนะฮะ
ชาปนกิจศพจันทร์ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับที่วัดสำนักขันอำเภอจุลาภรณ์
คุณแม่เมื่อวานที่ไปที่ร้านคาแคร์ที่เจอศพลูกชายเนี่ยร้องไห้ นี่ฮะ
วันนี้แม่บอกว่า พอรู้ข่าวว่าตำรวจได้ตัวมือยิงลูกชายแล้ว
ก็ดีใจนะจากนี้ไปขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ในส่วนของแม่ยังไงก็ไม่ให้อภัยคนที่ฆ่าลูกชายแม่
ว่าน่าจะเป็นแค่นั้นเหลืองนั้นถ้าว่ามันผูดนะ
มันพูดไม่พูด ครับ สงสัยว่าถ้ามันพูดก็มันพูดอย่างนั้นแหละ ครับ แต่ว่ามันไม่คือ เออมันไม่คือว่าว่าปันนูปันนี้
ติดใจไหมหรือว่ายังให้อภัยไหม อ๋อ อันนั้นมาให้ไม่อภัย ว่ากันถึงที่สุด ครับ นี่ฮะ
เมื่อวานมีคนแจ้งข่าวบอกแม่ ลูกชายแม่ที่อยู่ร้านคาแคร์

ก็เรียนหนังสือแล้วก็มาทำงานรับจ้างร้านคาแคร์

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ